ดิฉันให้คุณผู้ชมดูข่าวนี้นะคะ
ดูเรื่องของเจ้าของรถบัสคนหนึ่งนะคะ
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดิฉันเชื่อว่ามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปแน่นอน

โอ้โหเนี่ยเขาขับรถนะคะไปรับผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ที่อุบลกลับบ้านเกิดนะคะ
แล้วระหว่างทางก็ถูกเจ้าหน้าที่ขนส่งปรับสามร้อยบาท
ฐานผิดพรบส่วนควบ
เขาก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ลงในโลกออนไลน์

เขาแต่งนะคะเป็นรถบัสเนี่ย
คันนี้นะคะก็นำผู้ป่วยกลับไปรักษาตัวที่บ้านเกิด

เมื่อช่วงสี่ทุ่มคืนวันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมา
ขนส่งผู้ป่วยกลับบ้านไม่มีปัญหาอะไรค่ะ

แต่ว่าคนที่ขับรถบัตรคันที่๓
คันนี้ค่ะเป็นของนายศักดิทัศน์พชนะชัย
เจ้าของรถนำเที่ยวบริษัททรัพยิ่งสิริทัวร์
บอกว่าแหมเขารู้สึกว่าช้ำใจจริง
กลับบ้านต้องถูกปรับเนี่ยสามร้อยฐานกระทำผิดพรบรถยนต์ส่วนควบ
ซึ่งก็คือการติดไฟสปอร์ตไลท์ส่องสว่างและแตรลม

เกิดเหตุตอนช่วงขาขึ้นกรุงเทพขับออกจากอู่ที่จังหวัดยะโสธร
อำเภอมหาชนะชัยตรงถึงเขตรอยต่อ
ระหว่างอำเภอสุวรรณภูมิกับอำเภอกเกษตรวิสัยที่ร้อย
ด่านตรวจของเจ้าหน้าที่ขนส่งทางบกก็ถูกแจ้งความผิดค่ะ

พอให้เหตุผลบอกว่าโควิดทำให้ไม่มีรายได้

และบังเอิญในกระเป๋าเขาเนี่ยมีแค่ห้าร้อยบาท
พอแจ้งเจ้าหน้าที่ก็ถูกเรียกปรับ สามร้อย บาทต่อไปอีกนะคะ
คุณศักดิทัศน์บอกว่ารู้ดีว่ามีความผิด
แต่ในสถานการณ์ที่ทุกคนย่ำแย่ ก็หวังเพียงมีความ เห็นใจ รถมันก็ รถมันก็ได้ จอดนะครับ
และเขาขับรถมารับผู้ป่วย
เขาก็เหมือนกับรู้สึกว่าเขามาช่วยนะคะ
จอดนะครับรายได้มันก็ไม่มีทีนี้เอามาวิ่งผู้ป่วย ก็เขาก็ช่วยแค่ค่าน้ำมันเราก็ไม่ได้คิดค่าเช่า
เรานิดนิดหน่อยเขาก็น่าจะเห็นใจเราหน่อยจอดตั้งแต่เดือนเมษานะครับ ได้รับเงินเยียวยาจากอะไรบ้างไหม ไม่เคยได้รับ
พอไปวิ่งรับผู้ป่วยมาสี่ห้ารอบช่วง
ล่างก็มีปัญหาลูกปืนมีปัญหา ก็มาทำลูกปืนหมดไป เก้าพัน กว่าบาทซ่อมเสร็จซ่อมเสร็จก็วิ่งไปรับคนเมื่อวานนะครับ ก็ไปโดนไปโดนด่านพอดี อยากให้เขาอนุโลมให้หน่อยครับ ช่วงนี้ เนี่ย

ก็มีคนไปถามเหมือนกันบอกว่าแล้วจะปรับให้ถูกต้องไหม
จะปรับปรุงรถให้ถูกต้องไหม
คุณศักดิทัศน์ก็บอกว่านี่เขาเป็นรถนำเที่ยว
แต่งแล้วนักท่องเที่ยวชอบเป็นการสร้างสีสันให้การเดินทาง
ตัวเองก็มีรายได้ในการที่จะถูกปรับ
เพราะฉะนั้นมีรายได้พอในการที่จะถูกปรับ

ดงว่าถ้าช่วงปกติใจรักก็ชอบแต่งแล้วมันสวยด้วย
แต่ช่วงปกติเนี่ยก็มีตังค์ปกติ

จ่ายค่าปรับเพราะว่าเขาบอกนักท่องเที่ยวชอบ
มันเป็นสีสันแต่ตอนนี้ไม่มีเงินค่าปรับ
เพราะงานไม่มีก็เลยอยากให้ตำรวจเห็นใจ

แต่นี่ถ้าไปดูทางนักกฎหมาย
เขาบอกว่าการปรับสามร้อยนี่ถือว่าเป็นความผิดขั้นต่ำ
เจ้าหน้าที่ไม่ปรับก็ถือว่าเป็นการละเว้น

ผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามหยิบยกหลายมุมมองมา
ให้ได้รับทราบกันนะคะ